ด้วยของหวานดีกว่าหลายคนก็ส่งข้อความมามากมายที่เป็นเมนูของหวาน
แต่ถ้าหลายคนยังนึกไม่ออกแล้วก็มามาทางนี้เลย
จะพาไปกินของหวานแบบเอาใจสายมูเตลู

ติดตามพร้อมกันเลยในช่วงของตลอดกิน
คุณผู้ชมคงจะคุ้นเคยกับสิ่งของที่เรานำไปกราบไหว้บูชา
หรือสิ่งของที่นำไปเสี่ยงโชคอย่างทูบเสี่ยงทายกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
วันนี้ตลอดข่าวจะพาไปร้านของหวานที่ทำสิ่งของที่กล่าวมา
ออกมาในรูปแบบเมนูของหวานจะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย
มากันที่บริเวณร้านโอโนคาเฟ่
ร้านนี้เป็นร้านกาแฟมินิมอลสไตล์ญี่ปุ่น
ตั้งอยู่ภายในบ้านแม่ขักตำบลหางดงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เมนูเครื่องดื่มซิกเนเจอร์ของทางร้านมีชื่อว่าเมนูรวย
ที่สายหมูเห็นแล้วเป็นต้องตาต้องใจ
เพราะในเมนูจะมีการนำน้ำตาลก้อนมาปั้นเป็นทูบเสี่ยงทาย
และนำบิสกิตช็อกโกแลตสามแท่งมาปักไว้หน้าวิปครีม
คล้ายกับทูบด้วยทำให้ลูกค้าสายมูถูกอกถูกใจ
แวะเวียนมาซื้อและถ่ายรูปเลขทูปเก็บไว้

คุณสุกริตาพฤษศิลป์หรือคุณแพลวเจ้าของร้านเล่าว่า
ที่ทำเมนูนี้ขึ้นมาก็เพราะอยากให้เข้ากับความเชื่อของคนไทย
ที่ผูกพันกับการเสี่ยงโชคและอยากสร้างความแปลกใหม่

อีกทั้งยังเคยมีคนถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
จากเลขทูบในเมนูนี้อีกด้วย
ซึ่งเมนูของทางร้านมีให้เลือกมากกว่าหกสิบเมนู
ทั้งร้อนเย็นและปั่น
ร้านนี้เหล่าสายมูเตลูห้ามพลาดเลยนะจ๊ะ
มาต่อกันที่ร้านขนมเค้กอย่างเดอร์มาร์เกิล
ที่จังหวัดพิศนุโลกกันจ้า
หูย Amazing สุดๆ
เรียกได้ว่าเป็นเค้กที่มีหน้าตาที่แปลกใหม่

กับเค้กรูปทรงกระถางทูบสายมู
คุณฮารุเล่าว่าเค้กก้อนนี้มีลูกค้าสั่งทำ
เพื่อจะนำไปเซอร์ไพรส์เพื่อนที่ชอบมูเตลู
และชอบขอโชคลาภจากทูปเสียงทาย
จึงได้ออกแบบเค้กให้เหมือนกระถางทูบที่สุด

เมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไป

และความคิดสร้างสรรค์ในการทำเค้กของเธอ

คุณฮารุยังเคยทำเค้กผ่านไหว้ครู
ที่ลูกค้าสั่งเพื่อไปไหว้ครูอีกด้วย
ซึ่งในคลิปนี้มีคนเข้ามาชมในติ๊กต๊อก
กว่า ห้า ล้านสามแสนครั้งเลยทีเดียวล่ะครับ
และนี่ก็เป็นร้านอาหารหวานสายมูเตลู
ที่เราได้รวบรวมนำมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมได้ดูกัน
สำหรับใครที่ไม่ชอบงูก็ไปได้นะครับ

เออก็โอเคผมก็ชอบนะไอเดียมันสวยดี
แต่ว่าบอกเขาว่าขอทูบแค่ก้านเดียวพอ